คือต้องบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด๑๙ตอนนี้ก็ทำให้หลายคนที่อยู่ต่างแดนไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดนะคุณผู้ชมบางคนเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศหรือว่ายังไงแบบเนี้ยอาจจะคิดถึงบ้านเกิดอาจจะกลับมาบ้านไม่ได้ในช่วงนี้ใช่ไหมคะคือหลังจากที่สถานการณ์มันผ่านมาเป็นปีต้องใช้คำนี้วันนี้มีกลุ่มศิลปินพื้นบ้าน

บ้านอีสานมีชื่อว่าวงไม้แสนเสียงนะคะ เขากำลังทำการแสดงแบบนี้แต่เป็นการแสดงผ่านระบบไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ถ่ายทอดสดเห็นไหม คนดูเข้ามาดูและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะคะเป็นการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก Royal Thai Embassy Lisbon หรือสถานครับ อา เอกอัครราชทูตณกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกส ให้คนไทยในโปรตุเกสเนี่ย อ๋อ
สนุกสนานคิดถึงบ้านนะคะ ซึ่งช่วงเวลาปกติก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะวงไม้แสนเสียงเนี่ยก็จะได้รับโอกาสให้เดินทางไปเชื่อมสัมพันธไมตรีก็คือเป็นการแสดงดนตรีตามประเทศต่างๆบ่อยครั้ง แต่พอเจอกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้การแสดงในต่างแดครับ นของวงเนี่ยถูกแคนเซิลก็คือยกเลิกไปหมด จากเหตุการณ์นี้ทางสถานเอกอัครราช ครับ
กรุงลิสบอนโปรตุเกสเนี่ยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของสภาพจิตใจของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะก็เลยให้ประสานงานกับวงไม้แสนเสียงเนี่ยจัดทำการแสดงเลยเป็นการแสดงไลฟ์สดเพื่อให้คนที่อยู่ต่างแดนได้แบบสนุกสนานได้ม่วนซื่นกันไปคลายเหงาแล้วก็ลดความเครียดในการคิดถึงบ้านเกิดลงด้วยนะคะ
หัวหน้าวงไม้แสนเสียงชื่อว่าคุณจักรพงศ์นะ เขาบอกว่า ดีใจเหมือนกันนะแล้วก็ภูมิใจ มาก ที่ได้ กลับ มาจัดการแสดงแล้วก็เป็น ส่วนหนึ่งในการมอบ ความสุข ให้กับคนไทยในต่างแดนได้รับชมกันอีกครั้งแล้วก็หวังว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนจะมีขวัญแล้วก็กำลังใจในการต่อสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนการแสดงออนไลน์ ในครั้งนี้นะครับก็คือการได้รับการประสานจาก สถาน เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศโปรตุเกสนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศี้ไปด้วยกัน
ส่งไปให้คนไทยในต่างแดนนะคะสู้ไปด้วยกันนะที่ฉันเชื่อว่ามีหลายต่อหลายคนเหมือนกันที่เป็นแฟนรายการเราแล้วอยู่ต่างประเทศเคยเห็นเหมือนกันส่งมาบอกหรือว่าส่งข้อความกันมาบ่อยครั้งเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ไปด้วยกันค่ะครับเราจะพาไปด้วยกันนะใช่ครับ